คุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปเที่ยวในหมู่บ้านชนเผ่าปากาเกยอนะคะ
เวลาเราไปเราจะ เห็นวิถีชีวิตของเขาเห็นอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ เดี๋ยว
และถ้าคุณไปเห็นช้อนลักษณะแบบนี้อย่าเผลอเอามากินข้าวนะ
ถ้าไปบ้านชนเผ่าปกาเกอะญอแล้วเจอช้อนแบบนี้อย่านำมาใช้เชียวนะคะ
เพราะช้อนนี้เขาไว้ใช้ในการทำพิธีเลี้ยงผีบรรพบุรุษค่ะ
คนที่นี่จะมีการเลี้ยงผีบรรพบุรุษค่ะ นอกจากจะแสดงความกตัญญูแล้ว
ยังเป็นการขอให้คุ้มครองลูกหลานอีกด้วยค่ะ
โดยลักษณะของช้อนจะเป็นด้ามยาวๆและทำมาจากไม้นะคะ
อย่างอันสีดำที่เห็นเนี่ยมีอายุถึง ห้าสิบ ปี
นี่ก็เป็นความเชื่อของชาวเผ่าปากากยอนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าได้ไปก็ใช้ช้อนแบบนี้นะคะ
รู้แล้วใช่ไหมคะ อย่า ไปหยิบช้อนผิด นะคะ ต้องไปบ้านชนเผ่าป กากยอแล้วเจอ ช้อนแบบ นี้
ถ้าเป็นช้อนอันนี้คือ ช้อนผี เออ

ใช่ นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ เลยนะ นี่เป็น ช้อน ผีหรือว่า ช้อน ไม้ ของชนเผ่าปกา กยอนะคะคนที่นี่จะมีการเลี้ยงผี บรรพบุรุษค่ะ นอกจากจะ แสดงความกตัญญู แล้วยังเป็นการ
เขาเอาไว้แบบว่าใช้แบบว่าทำพิธีเกี่ยวกับผีว่ากันแบบนี้
เขาก็มีโอกาสที่ไป บ้านเพื่อนของเขา ที่เป็น ชาว เผ่าปากา เกยอที่ หมู่บ้าน จอก ฟ้าจังหวัด ลำปาง นี่ก็เป็น ความเชื่อของชาวเผ่าปากากยอ นะคะ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าได้ไปก็ ใช้ช้อนแบบ นี้
แล้วก็เลยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าช้อนไม้ของชนเผ่าเนี่ยว่าเขาเอาไว้ทำพิธีกรรมเลี้ยงผีบรรพบุรุษของแต่ละบ้านนะคะ
ซึ่งช้อนนี้จะมีหน้าที่ในการตักเครื่องเส้นไหว้นะคุณ
เป็นการตักแบบถวายข้าวคำแรกให้กับบรรดาผีบรรพบุรุษนะ
ซึ่งช้อนคนกับช้อนผีห้ามใช้ปนกันเด็ดขาดจะต้องแยกกันนะคะ
คุณเอวาเรสเนี่ยก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้มาเพื่ออยากจะแบ่งปันความรู้เก็ดเล็กเก็ดน้อยให้กับทุกคน
รวมถึงบอกเป็นข้อควรระวังสำหรับนักท่องเที่ยวเผื่อว่าคุณจะไปเที่ยวที่บ้านเรือนของชนเผ่าปกาเกยอเขา
คุณจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยอย่าไปหยิบช้อนมั่วซั่วมาใช้นะ
เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกไปคนเดียวด้วยนะ ไปคนเดียวเหรอ?
แล้วเธอก็ไปแสวงหาความรู้ต่างมาแชร์ในติ๊กต๊อกไง

ไปดูได้นะเอวา เรสใน ติ๊กต็ อกนะคะคนที่ นี่จะมีการเลี้ยงผี บรรพบุรุษครับ